ถึงเรื่องของเงินทองที่ได้จากการทำงาน
แต่ว่าบางคนก็เงินทองที่ได้จากการเสี่ยงโชค

แต่ว่าใครที่ไม่ถูกลอตเตอรี่ ไม่เป็นไร ครับ
มีอาหารกินแน่นอน

ที่อำเภอหนองหานจังหวัดนครพนม
เขาแจกฟรีแต่ว่าเป็นการแจก
แต่ว่าจะต้องเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะคะมาแลก
โอ้โหนี่บางคนได้กินหลายชามเลยนะ
ได้กินเป็นชุดยังไงนะคะ

ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานสาขาเก้าแล้วนะคะ
ก็จะต้องนำสลากหรือว่าลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไปด้วยค่ะ
เพื่อที่จะนำไปแลกก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
ทางร้านจัดโปรโมชั่นไว้นะคะเป็นการปลอบใจ
สำหรับใครที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ
ทำให้มีลูกค้าแน่นร้านจนโต๊ะที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอ

แต่ว่าในแถวทุกคนถือลอตเตอรี่นะ

ฉันถือมาสักสิบใบฉันซื้อใส่ถุงได้ไหม?
พอดีซื้อมาเป็นชุดอยากจะทาน
ลูกค้าส่วนใหญ่ทราบข่าวนะคะ
พร้อมขอบคุณที่จัดโปรโมชั่นดีแบบนี้
ทำให้ประหยัดค่าอาหารกลางวันไปได้หนึ่งมื้อ
เพราะว่าเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่หมด
หรือเปล่าอันนี้ล้อเล่นนะคะ
ด้านนายเดชาราชคำอายุสามสิบสามปีเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าสาเหตุที่คิดโปรโมชั่นขึ้นมา
ก็ต้องการจะประชาสัมพันธ์ร้านนะคะเปิดสาขาใหม่
ไม่ธรรมดาสาขาที่เก้าแล้วนะคะคุณ

ทุกสาขาที่เปิดมาได้รับการอุดหนุน

ต้องการคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ
ประกอบกับเจ้าของร้านในโชคดี
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถูก

คู่เลขท้ายนี่ใบละ สองพัน ใช่ไหม

ก็ทำให้เกิดไอเดียอยากจะช่วยเหลือคนที่ไม่ถูกไง ครับ
ของทางร้านนะคะบอกว่าปลอบใจคนที่ไม่ถูกรางวัล
แต่ว่าจำกัดสิทธิ์นะคะหนึ่งคนต่อลอตเตอรี่หนึ่งใบ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็จัดใส่ชามเหมือนขายปกตินะคะ
เส้นลูกชิ้นเนื้อหมูเนื้อวัวพลยังคำ
ไม่ใช่ว่าฟรีแล้วต้องลดปริมาณให้เป็นไซส์ปกติ
มาณเท่าเดิม ใช่ค่ะ ส่วนข้อความนี้ฟังให้ดี
งวดต่อไปห้ามพลาดเจ้าของร้านประกาศให้ติดตาม

โปรโมชั่นดีเจอกันแน่นอนเร็วนี้เดี๋ยวมีอีกค่ะ
ร้านเขาก็ใหญ่ก็โตนะนะแล้วก็รองรับคนได้ เยอะเออนะครับแล้ว ค่ะเก้าสาขา แล้วนะคะ